เรื่องของโลกออนไลน์เนี่ยมันค่อนข้างเปิดกว้างแล้วก็ไปไวนะคะ
ทั้งเรื่องของการแชทเฟซบุ๊คหรือว่าแชทไลน์ก็ดี
เราไม่รู้หรอกว่าใครจะสามารถเอาข้อมูลเราไปแฮ็กได้บ้าง
แต่ก็เกิดขึ้นหลายครั้งหลายคราแล้วแล้วคราวนี้เกิดกับคนดังด้วยนะคะ
โดยอดีตพระเอกชื่อดังสรพงษ์ชาตรีพร้อมกับภรรยาแล้วก็เพื่อนที่เป็นผู้เสียหายเนี่ย
เดินทางไปที่กองบังคับการตำรวจนครบานสอง
หลังจากที่ตำรวจจับตัวผู้ต้องหาที่แฮ็กไลน์ของภรรยาของคุณสรพงษ์ชาตรีได้ค่ะ
ข้อความสนทนาผ่านแอปพลิเคชันไลน์เหล่านี้เนี่ย
เป็นข้อความที่ผู้ต้องหาเนี่ยนะคะส่งไปขอยืมเงินจากบรรดาเพื่อนๆของนายสรพงษ์ชาตรี
แล้วก็นางดวงเดือนจิตไทยสงฆ์ภรรยา รวมเป็นมูลค่าเนี่ย หกหมื่นหกพัน บาท
ตำรวจเขาก็แกะลอยจากหลักฐานนี้นะคะ
จนสามารถติดตามจับนางสาวละออแถลงกัน
ผู้ต้องหาที่เป็นคนแฮ็กไลน์ของภรรยาคุณสรพงษ์ชาตรีได้ที่จังหวัดนครปฐมค่ะ
นางสาวละออรับสารภาพบอกว่านำเบอร์โทรศัพท์ของนางดวงเดือนมาจากอินเทอร์เน็ต
แล้วก็เอาไปล็อกอินผ่านไลน์ในชื่อป้าเดือนลุงเอก
จากนั้นไปหลอกขอยืมเงินเพื่อนในไลน์ค่ะ
โดยอ้างบอกว่านายสรพงศ์เนี่ยมีปัญหากับตำรวจแล้วก็จำเป็นต้องใช้เงินด่วน
มีผู้เสียหายหลงเชื่อสามคนด้วยกันนะคะที่โอนเงินมาให้
โดยตัวผู้ต้องหาก็นำเงินที่ได้ไปซื้อทองแล้วก็เก็บเอาไว้บางส่วน
ส่วนบัญชีในการโอนเงินเนี่ยบอกว่ายืมมาจากน้องคนสนิท
ที่ไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรในการกระทำผิดครั้งนี้
โทรศัพท์มาสอบถามเรื่องราวค่ะก็เลยรู้ว่ามีคนแฮ็กไลน์ตัวเอง
หลอกโอนเงินก็เลยรีบเดินทางมาแจ้งความที่
สถานีตำรวจนครบานดอนเมือง ทางด้านของนายสรพงษ์
เองก็ยืนยันนะคะว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เล่น Facebook แล้วก็ไม่ได้เล่น ไลน์ ด้วยอยากจะฝากเตือนประชาชนนะคะว่าเวลาที่มีใคร ไลน์มาหรือว่าส่งข้อความมาทำนองขอยืมเงินเนี่ย ควรจะเป็นการยืมเงินกันแบบพบเจอหน้ามากกว่าไม่ใช่เป็นเพียงแค่ข้อความเพื่อที่จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพแบบนี้ค่ะ ทางนี้พันตำรวจเอกพานุมาตรบุญยลักษณ์รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองก็เชื่อนะคะว่าน่าจะมีผู้ร่วมลงมือก่อเหตุครั้งนี้อีกหลายคน
ว่าการโอนเงินเนี่ยมันใช้บัญชีของคนอื่น และมีการจ้างวานให้บุคคลอื่นกดเงินออกจากบัญชีให้ด้วย ซึ่งตำรวจเองบอกว่าจะเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดี ส่วนเงินที่เหลือก็จะยึดเอาไว้ให้พนักงานสอบสวนตรวจสอบ ก่อนที่จะคืนให้กับผู้เสียหาย ซึ่งจากการตรวจสอบเนี่ยพบว่านางสาวละออเองก็เคยก่อเหตุลักษณะเดียวกันในพื้นที่สน.ห้วยขวางมาด้วย